ที่เราเล่าไปเมื่อวานนะคะเป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายบุกเข้าไปยิงถึงในบ้านอย่างโหดเยี่ยมนะคะ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรแล้วก็มีคนเสียชีวิตสามศพในบ้านหลังเกิดเหตุ
คนที่ก่อเหตุเขาก็มอบตัวกับตำรวจนะคะเขาเป็นอดีตกำนันคนในพื้นที่ก็เรียกว่ากำนันไข่
เขามอบตัวกับตำรวจแล้วตำรวจก็นำตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมในวันนี้
กำนันไข่สารภาพแบบหมดเปลือกเลยกำนันไข่บอกว่าถูกหลอกยืมเงินเป็นสิบล้านกว่าบาท
แล้วเดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะกำนันไข่บอกว่าถูกหลอกมาตลอด
แล้วก็ไม่ยอมใช้หนี้ครับวันที่เกิดเหตุก็คือเมื่อวานนี้เนี่ย
กำนันไข่ก็ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุเพื่อไปทวงหนี้นี่แหละ แต่ลูกหนี้เขาตอบกลับมาว่า อืม
ก็อยากโง่ให้ยืมเงินเองทำไมล่ะอยากได้เงินคืนก็ไปฟ้องเอา
อันนี้คำกล่าวอ้างของกำนันไข่นะ ใช่ค่ะกำนันไข่บอกว่าด้วยประโยคนี้แหละค่ะ
ก็เลยโมโหบันดาลโทษะก็เลยยิง แล้วก็ยิงเจ้าของบ้าน ที่เป็นแม่นะคะ
ยิงลูกสาวยิงหลานสาวเด็กผู้หญิงอายุแค่สิบสามอะค่ะ
แล้วหลานสาวเนี่ยคือเขานั่งอยู่ด้านหลังบ้าน บุกเข้าไปยิง
เขานั่งกันอยู่สามพี่น้องโดนลูกคนกลางอะนะคะจนเขาเสียชีวิตอยู่แบบ
คาโต๊ะอาหารคาจานข้าวเด็กอีกสองคนวิ่งหนีออกไปบ้านญาติก็เลยรอดสองคน
กำนันไข่ก็คือนายสุนันรามดงอายุหกสิบห้าเป็นอดีตกำนันตำบลขุนกระทิง
ยิงเสียชีวิตไปสามศพนะคะ คนที่เสียชีวิตก็ประกอบไปด้วยนางจินดาพรมทอง
อายุหกสิบสองปีเป็นเจ้าของบ้าน นางพรทิพย์อายุสามสิบเอ็ดปีก็เป็นลูกของนางจินดา
เด็กหญิงอายุสิบสามอีกคนนึงเป็นลูกของนางพรทิพย์แล้วก็เป็นหลานของนางจินดานะคะ
บ้านหลังนี้อยู่ที่หมู่เจ็ดตำบลขุนกระทิงอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
กำนันไข่ก็มอบตัวนะคะ เดี๋ยวเราลำดับเหตุการณ์ย้อนกลับไปแบบสั้นๆแบบนี้นะคะ ครับ
คือกำนันไข่เขาใช้ปืนเก้ามอมอยิงใส่นะคะทั้งสามคนเนี่ยถูกยิงเข้าที่หน้า
อืมทั้งสามคนเลยคือยิงเข้าหัวเข้าหน้าค่ะ นางจินดามีบาดแผลถูกยิงเข้าที่หน้าสามนัดนะคะ
นางจินดาเสียชีวิตอยู่ที่โต๊ะนั่งรับแขก นางพรทิพย์ลูกสาวนางจินดาถูกยิงเข้าที่หน้าเหมือนกัน
สองนัดค่ะ ส่วนเด็กหญิงอายุสิบสามปีที่เป็นลูกสาวของนางพรทิพย์
เป็นหลานของนางจินดาเนี่ยค่ะเขาอยู่ที่โต๊ะกินข้าวด้านหลังอยู่ในครัว
ถูกยิงเข้าหน้าเหมือนกันห้านัดนะคะครับที่โต๊ะในครัวเนี่ยมีพี่กับน้องของผู้ตาย
เด็กหญิงอายุสิบสามอยู่ด้วยสองคนนี้เขาวิ่งหนีไปได้ทัน
แล้วก็ไปขอความช่วยเหลือจากญาติจากเพื่อนบ้าน
กำนันไข่มอบตัวกับตำรวจสพเมืองชุมพรแล้วก็รับสารภาพว่าก่อเหตุยิงทั้งสามศพจริง
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยกับเด็กที่อยู่ในเหตุการณ์
เด็กเขาก็อนุญาตให้เราไปสอบถามแล้วก็ให้ข้อมูลนะคะ
น้องบอกว่าโอ้โหยังหวาดภาวะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เลย
เพราะเห็นกับตา ว่าน้องสาวถูกยิงเสียชีวิตต่อหน้าต่อตา
กระสุนเข้าไปที่หน้าของน้องอายุสิบสามเนี่ยห้านัดอะ

พี่สาวเขาบอกเห็นกับตาเลย

คือที่กำนันไข่หยุดยิงอะเพราะกระสุนหมด
คือถ้ากระสุนไม่หมดคงจะยิงต่อ
ที่สองคนคนโตคนเล็กวิ่งหนีไปได้นี่คือ

เธอเลยรอดมาด้วยเธอกับน้องชายเลยรอดเนี่ยค่ะ
เขากำลังเตรียมตัวไปเรียนพิเศษกัน

ไม่ว่าใครว่าแม่ว่าแม่ผิดแม่หนีหนี้
แต่แม่เป็นนางฟ้าในสายตาของลูกเสมอ
เขาไม่มีสิทธิ์มาทำกับแม่แบบนี้

ชำระหนี้จริงแต่คุณไม่มีสิทธิ์มาไล่ยิงกราดยิงเขาในบ้านแบบนี้ค่ะ
น้องก็เลยบอกว่าหลังจากนี้ไปก็จะเข้มแข็ง
ตั้งใจเรียนให้ประสบความสำเร็จเหมือนที่แม่ตั้งใจไว้
มีเสียงปืนที่เขายิงแม่กับยายหนูข้างนอกค่ะ
แล้วทีนี้เขาก็เข้ามายิงน้องหนู

คือน้องชายหนูค่ะเขาวิ่งได้เขาวิ่งก่อน
แต่คนแรกเลยเพราะเขาได้ยินเสียงปืนแต่ข้างนอกก่อน

หนูวิ่งหนีไม่ได้ค่ะเพราะว่าน้องผู้หญิงอะค่ะเขานั่งอยู่ข้างหนูค่ะตอนที่กินข้าว
แล้วพอน้องเขาโดนยิงน้องเขาก็ล้มทับใส่ตัวหนูเลย
ทีนี้เขาก็ยิงปืนลูกปืนที่อยู่ในแม็กซ์นะคะหมดแม็กซ์เลย
ลูกปืนมันไม่โดนหนูอะค่ะมันโดนน้องสาวหนูหมดเลย
หนูเห็นว่าตอนที่เขาคุยกันแม่หนูใช้มือชี้หน้าเขาอะค่ะ
ไม่รู้พูดว่าอะไรแต่น่าจะทะเลาะกันแรง
เพราะว่าปกติหนูไม่เคยเห็นเขาคุยกันเสียงดังขนาดนี้มาก่อน
หนูเห็นตั้งแต่ข้างนอกเลยค่ะจนเขาเข้ามายิงใส่น้องหนู
หนูจำได้เลยค่ะปืนนัดสุดท้ายที่เขาจะยิงเขาจะยิงหนูแต่มันติดโต๊ะกินข้าวพอดี
ถ้าไม่มีโต๊ะกินข้าวนี่ก็คงไม่รอดตอนนี้ค่ะ ได้ร้องขอไหมว่าอย่ายิงอะไรเงี้ยตอนนั้น มัน
จังหวะตอนนั้นมันเร็วมากค่ะมันพูดอะไรออกไปไม่ทันเลย
รู้สึกตัวก็คือน้องสาวล้มใส่ตัวหนูค่ะเลือดก็เต็มตัวหนูไปหมดแล้ว
หนูก็จะพยายามเข้มแข็งเพื่อพวกเขา หนูรู้ว่าเขารอที่พวกหนูจะประสบความสำเร็จ
เขารอมองพวกหนูจากบนท้องฟ้าอยู่
หนูก็หวังว่าบนท้องฟ้าจะดูแลพวกเขาดี เขาดีกับหนูมากจริงๆ เขาไม่เคยทำให้หนูรู้สึกว่าหนูขาดหรืออะไรเลย
โอ้โหลูกสาวคนโตกับลูกชายคนเล็กคือรอดแบบบุดหวิดจริง
กำนันไข่จะไม่ยิงนะพยายามยิงแต่แบบกระสุนหมดแล้วกระสุนแรกคือไปโดนโต๊ะกินข้าวที่จะยิงลูกสาวคนโต
วินาทีชีวิต คือคุณพ่อเขาไม่ได้อยู่ที่บ้าน ในเช้าวันนั้นนะเช้าเมื่อวานเนี่ยไม่อย่างนั้นก็ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ใช่
ทีนี้เอาละมันเรื่องของหนี้สินเนี่ยอย่างที่เรารู้ข่าวกันมา แต่รายละเอียดแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยวันนี้ทีมข่าวของเราได้คุยกับกำนันไข่ด้วยนะ อืม ค่ะ
เดี๋ยวท่านรอฟังนะครับตามที่กำนันไข่กล่าวอ้างนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าผู้ที่เขาเป็นหนี้เขาก็ถูกยิงจนเสียชีวิตไปแล้วนะ
รายละเอียดก็เลยว่าไม่รู้ว่าเป็นยังไงกันแน่แต่ว่ากำนันไข่บอกกับตำรวจแบบนี้เพราะว่าวันนี้พลตำรวจตรีวิมลพิทักษ์บุรพาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพร ก็ไปสอบปากคำกำนันไข่ด้วยตัวเองนะ
แล้วเราก็ได้คุยได้ถามกำนันไข่ด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้น กำนันไข่บอกว่า เหตุการณ์เนี่ยมันต้องย้อนไปเมื่อห้าปีที่ผ่านมานะห้าปีที่แล้วตัวเองเป็นผู้ใหญ่บ้าน ส่วนนางจินดาผู้ตายเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน นางจินดามีลูกสาวก็คือนาค่ะ งพรทิพย์ ก็ทำงานมาด้วยกันด้วยดีนะช่วยเหลือกันงานราชการงานเรื่องส่วนตัวอะไรก็ช่วยเหลือกันนางจินดาก็เคยยืม อืม
กำนันไข่บอกยืมไปซื้อปุ๋ยยืมไปหมุนนู่นนี่นั่นแต่นางจินดาก็คืนทุกครั้ง จนเกษียณเป็นกำนันแล้วก็เกษียณก็ยังคบหาสมาคมกันด้วยมา ค่ะ
กำนันไข่อ้างว่าหลังจากนั้นนางพรทิพย์ลูกสาวของนางจินดาเนี่ยมายืมเงิน ก็ให้ยืม ใหม่ๆก็ไม่มีอะไรก็ให้ยืม
พอนานเข้านางพรทิพย์มาบอกว่ามีญาติสนิทชื่อกนกวัน ชื่อเล่นชื่อนก อ่าแต่ตอนที่ผู้สื่อข่าวเราคุยด้วยคุณสุชาดาบอกว่ากำนันไถ่แกเรียกฟ้าหรือยังไงเนี่ยแหละ นะ อืม ค่ะ
เอาเป็นว่าชื่อกนกวันก็แล้วกัน นางพรทิพย์ กำนันไข่บอกว่านกเนี่ยอยู่อเมริกา ต้องการใช้เงินไปทำธุรกรรมเกี่ยวกับที่ดินของสามีชาวต่างชาติที่ตายแล้ว ได้มรดกต้องการจะขายกลับประเทศคือถ้าขายได้เนี่ยจะได้เงินไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้าน แต่ว่าตอนแรกเนี่ยมันต้องใช้เงินก่อน
ก็เลยขอยืมเงินกำนันไข่กำนันไข่ก็ให้ยืมให้ยืมไปเรื่อยๆนะจนกระทั่งยอดเนี่ยโอ้โหมันไปตกแล้วสุดๆก็คือสิบกว่าล้าน ใช่ค่ะประมาณ สิบสาม สิบสี่ ล้านได้ค่ะ ใช่แต่พอไปถามทีไร ก็ไม่ได้คืน อื
โดยนางพรทิพย์เนี่ยกำนันไข่บอกว่ามักจะอ้างว่า มันยังติดขัดเรื่องแบบนั้นเรื่องแบบนี้ พอไปถามทีนึงก็เลยบอกว่าติดขัดต้องใช้เงินเพิ่มกำนันไข่บอกว่าที่ยอมให้เพิ่มก็เพราะว่ากลัวว่าไอ้ที่ให้ให้ไปอะมันจะไม่ได้กลับ ก็เลยคิดว่าเออให้เพิ่มให้เพิ่มจะได้จบเขาจะได้กลับมาไทยจะได้ได้เงินคืนสุดท้ายแล้วไม่ได้ฮะ กำนันไข่อ้างว่าวันเกิดเห อืม

จะได้เงินคืนเมื่อไหร่ จะได้เงินมาใช้หนี้ที่ไปยืมคืนน่ะ มาให้ไหม แต่นางพรทิพย์ตอบกลับมาว่า ไม่ได้ จะไปเอาที่ไหนให้ล่ะอยากได้ก็ไปฟ้องศาลเอา อยากให้ยืมเอง นี่กำนันไข่อ้างว่าแบบนี้อ้างว่าพอได้ยินคำนี้ก็โมโหบันดาลโทสะก็เลยชัอืม อืม กปืนขึ้นมายิงทั้งสองแม่ลูกแล้วก็เข้าไปยิง เด็ก จนเสียชีวิตไปคนหนึ่งนะบอกว่าตัวเองเนี่ยปกติพกปืนอยู่ตลอดอยู่แล้ว
โดยบอกว่าหลังเกิดเหตุก็รู้สึกผิด แล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยอมรับว่าตัวเองก็ทำเกินไป แต่ก็เครียดมาหลายเดือน ก็เลยขับรถไปมอบตัว
กัน เลยเขาบอกว่าเออคุณแส
เดือนเนี่ย โทรมาด่าเอมเมื่อวาน
โทรมาด่าเองผมว่าแล้ว

ประเทศแล้วเขามาด่าเอมได้ยังไง

คนจะมาด่ากันนะ

เขาโอนเงินเนี่ยไปไปฟ้องร้องผมว่า
ถ้าคุณฟ้องร้อง แล้ว
ผมจะได้ตังค์มาใช้หนี้เขาหรือเปล่า

ดำเนินคดีตามกฎหมายแล้ว

คุณแล้วแต่ตอนผมฉันไม่เข้า
เขาพูดลักษณะปัดแบบนี้ เลยผม

ผมก็ชักยิงเลยไง

วูบคือว่าตอนก่อเหตุเสร็จแล้วผมก็รู้

ตำรวจคือมารับความผิด แต่ว่า

กำนันไข่จริงหรือเปล่า เพราะผู้ตาย ครับ

ก็ผู้ตายนางพรทิพย์บอกว่าจะ
โอนเงินคืนให้ เช้า ครับ

พรทิพย์ซึ่งทั้งสองคนเขาเสียชีวิตแล้วไง

ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับในต้อมค่ะ

กำนันไข่บอกว่าจะเอาเงินไปให้นางพรทิพย์ยืมต่อ

ครั้งแรกยืมกันปากเปล่า
ครั้งที่สองทำสัญญากัน
เอาโฉนดที่ดินมาจำนองกับในต้อมนะคะ ในต้อมคนนี้ก็เลยบอกว่า
พาเจ้าตัวมาเซ็นสัญญาเองสิจะได้ยืนยันว่าคราวนี้คืนเงินแน่
แต่สุดท้ายก็ไม่คืนเงิน กำนันไข่ก็เลยไปหายืมเงินจากที่อื่นอีก
เพื่อมาคืนให้กับในต้อมนี่ครับในต้อมบอกว่าก็ไม่ได้เข้าข้างใครนะ
คือเห็นใจทั้งสองฝ่ายแน่นอนฝ่ายที่เขาสูญเสียถูกยิงเสียชีวิตตั้งสามศพ
แต่เขาก็แอบเห็นใจกำนันไข่เหมือนกันว่าถูกหลอกยืมเงิน ในต้อมบอกว่าก็เป็นคนกลาง
เห็นเหตุการณ์หมดเลยไอ้วันเซ็นสัญญายืมเงินอะไรกัน
เคยเตือนกำนันไข่ไปแล้วด้วยว่าอาจจะถูกหลอก
แต่กำนันไข่ก็ไม่ฟังเพราะเชื่อใจเคยทำงานด้วยกัน
แต่ก็ยอมรับว่ากำนันไข่ก็ทำเกินกว่าเหตุมากไป
สัญญาที่ยืมผมสองแสนยืมให้คนนี้นะใช่ไหม
ยืมให้คนนี้แต่แกเอาหลักฐานทรัพย์ของแกมาค้ำประกันให้
คือว่าคือว่าถ้าอยู่ยืมเฉยๆมันก็ ไม่มีใครให้ยืมนะก็ มันก็ แกก็ จะช่วยเขาอะก็บอกก็ถามดูว่าก็บอกแกว่าเออเงินเนี่ยเขายืมหลายครั้งแล้ว
ทีมข่าวก็ได้ไปคุยกับน้องสาว
ของนางจินดาผู้ตายนะคะนางกุศลหนูเหมือน
ก็บอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก่อนหน้านี้เห็นกำนันไข่มาที่บ้านตั้งหลายครั้ง
แต่ก็ไม่รู้ว่ามาคุยเรื่องอะไรกันเชื่อว่ามันก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่
มันไม่ได้เกี่ยวกับเด็กแล้วจะมายิงเด็กด้วยทำไม
หมายถึงลูกใช่ไหม อ่า ใช่ลูกที่เขาตายอะ
ส่วนจะมีการยืมเงินจริงหรือเปล่าน้องสาวของนางจินดาบอกว่าก็ไม่รู้
แล้วทำไมกำนันไข่ยอมให้ยืมเงินเป็นสิบสิบล้านอะ
ยงสัญญาไม่ทำเหรอเชื่อว่าก็ต้องมีการตกลงอะไรกันมาก่อนหน้านี้แล้วสิ
แต่ตอนนี้ก็ไม่มีใครรู้ความจริงเพราะคนตายเขาก็ไม่มีโอกาสจะออกมาพูดแล้ว
ที่อยู่ในต่างประเทศมีจริงไหมน้องสาวของนางจินดาบอกว่ามีจริงนะคะ
มีจริงนะมีตัวตนจริงนะคะแต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินแน่นอน
แล้วก็ฝากไปยังโซเชียลมีเดียต่างเพราะว่าคนก็วิจารณ์เรื่องนี้เยอะ
อย่าแสดงความคิดเห็นเยอะเพราะว่าคนที่อยู่ข้างหลังไม่มีใครรู้เรื่องเรื่องของการยืมเงินยืมทอง
ส่วนเด็กสองคนที่รอดชีวิตลูกคนโตกับลูกคนเล็กเนี่ย
ก็ยังบอบช้ำมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
เคยถามพี่สาวว่าทำไมกำนันมาบ่อย
เพราะตัวเรา รู้จักเขาได้ยินชื่อคำร่ำลือกับความใจร้อนนู่นนี่นั่น
เราไม่อยากให้พี่เราไปรู้จักกับคนลักษณะแบบนั้น
เขาก็ตอบเราว่าไม่เป็นไร
เขาจะมาทำธุรการใดกัน
เหมือนกับมาซื้อขายที่ดินนู่นนี่นั่นกัน

ทำไมเขาไม่ทำตามกฎหมาย
ถ้าเป็นจริงอะนะแต่ว่าอยากถามว่า
ที่ออกข่าวกันไปที่ว่าสิบล้านอะไรกี่ล้านนะนะ มีมนุษย์คนไหนบ้าง
ถ้าเขาสมมุติว่าถ้าเป็นน้องน้องยืมเงินสัก
ถ้าน้องไม่จ่ายต่อไปน้องจะให้หมื่นต่อไปไหม
ถ้ากรณีจำเป็นหรือว่าเขาต้องว่า
กรณีที่ว่าจะต้องทำการธุรการใดก็ตาม
ที่ว่าจะต้องใช้เงินร่วมกันหรืออะไรก็ตาม
เป็นไปได้ไหมคนคนหนึ่งที่ว่าทำให้เงินอีกคนนึงอะ
โดยได้ไม่ทำสัญญาอะไรเลยเนี่ย

ถามที่ว่าเงินล้านแรกไม่ได้ล้านต่อไปจะได้ไหม

กูจะสักสิบสามล้านเอาเอกสารมา

ที่หลานหรือพี่สาวหนูไปเอามา
ไม่ใช่ว่าใช้คำพูดเท่าไหร่ก็ได้
คนตายตายไปแล้วแต่ถ้าเนี่ยสมมุติสองคนนี้ไม่อยู่ล่ะ
เรียกร้องสิทธิ์อะไรอะไรจากใคร
อืมคือในมุมของกำนันไข่
ที่เขาเปิดเผยกล่าวอ้างกับผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย

เพราะกลัวของเดิมจะไม่ได้คืนก็เลยให้ยืมไปเรื่อย

แต่มุมของญาติผู้ตายเขาบอกว่าโอ้โห
ใครจะให้ยืมไปเรื่อยจนแบบเป็นสิบล้านไม่มีสัญญาอะไรเลย
เขาก็สงสัยว่ากล่าวลอยมาอ้างหรือเปล่า
ลอยหรือเปล่ามีเอกสารหลักฐานอะไรบ้าง

สูญเสียภรรยาสูญเสียลูกคนกลาง

คือวันเกิดเหตุไม่อยู่เพราะว่าออกไปทำงาน
คนที่โทรไปบอกก็คือลูกสาวคนโตกับลูกชายคนเล็กที่รอดชีวิต
โทรไปบอกว่ายายแม่และลูกคนกลางถูกยิง

กลับไปปุ๊บเจอภาพที่แบบสุดสะเทือนใจอะค่ะ
เขาบอกเลยว่าเสียใจมากที่วันเกิดเหตุไม่อยู่บ้าน
ถ้าเขาอยู่บ้านเนี่ยอาจจะมีโอกาสช่วยไง
เขาเป็นผู้ชายไงอาจจะช่วยได้

และเด็กมันก็ไม่รู้เรื่องอะไรด้วย
ไม่น่าจะถึงกับต้องไปยิงเด็ก
ถ้าผมอยู่ด้วยผมคงไม่ยอมให้มันยิงลูกผม
ผมเสียใจที่ผมไม่ได้อยู่ตรงนั้น
อย่างน้อยผมก็ต้องไม่ยอม
แน่นอนแล้วก็ต้องมีตายกันไปข้างหนึ่ง
ผมเสียใจที่ผมไม่ได้อยู่ปกป้องลูกผม
สามีของนางพรทิพย์ผู้ตายก็บอกด้วยนะคะว่าไอ้เรื่องของการยืมเงินเนี่ยหลอกยืมเงินเนี่ย ครับ
ถ้าหลอกยืมเงินกำนันไข่ไปสิบกว่าล้านจริงนะ
เงินเยอะขนาดนั้นครอบครัวคงไม่ต้องอยู่ลำบากกันแบบนี้คงอยู่สบายไปแล้ว
ทีนี้ค่ะศพนะคะก็มีการตั้งสวดพระอภิษฐรรมที่บ้านยังไม่กำหนดวันชาปนกิจค่ะ
เพราะว่าทางญาติบอกว่ากลัวคดีจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
รอให้มีความชัดเจนเรื่องของคดีความก่อนนะคะ
ส่วนทางมุมของกำนันไข่เนี่ยทีมข่าวไปคุยกับลูกชายมา
อานนท์รามดอนนะคะลูกชายบอกว่าก็เห็นว่าพ่อเครียดสะสมมานาน
ก็เรื่องเงินนี่แหละครอบครัวก็มีปัญหาทั้งตัวลูกชายทั้งตัวภรรยาของกำนันไข่เคยเตือนกันแล้ว
แต่กำนันไข่ไม่ฟังคนในครอบครัวก็เคยทะเลาะกันมีปากเสียงกันก็เพราะว่าเครียดเรื่องเงิน
ซึ่งความคืบหน้าทางคดีตำรวจสพเมืองชุมพรบอกว่าสอบปากคำกำนันไข่ในเบื้องต้นแล้วนะคะ
แล้วกำนันไข่เองก็รับสารภาพแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พยายามฆ่าพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็จะนำตัวไปฝากขังในวันพรุ่งนี้ค่ะ ครับ